เพราะว่าพี่ฟ้าอำลาตำแหน่งไปแล้ว
ความเด่นหรือว่าความอะไรก็แล้วแต่
มีมหรือว่าซีน
ขึ้นอยู่กับใครกับมันจะสร้างขึ้นมาเอง

ลบ ลืมจังหวัด ขอไปที่ลืมจังหวัดคิดว่ามีนะเพราะคือภาพจำชาลอตคือชุมพรไง
แล้วก็ พิจิตร ใบพลูก็เลยแบบ จบแค่นี้เลย ลืมจังหวัด
แต่ไม่ได้ลืมคน ลืม ลืมก็คือลืม เพราะว่าจำไว้ว่า อุ้มคือมิสแกรนด์ไทยแลนด์
เลยไม่ได้จำจังหวัดแล้ว ลืมจริงๆลืม ลืมไปเลย ลืมไปเลย
ว่าเป็นชุมพร อันนี้เรื่องจริง ไปคิดว่ามงใหญ่จบข่าว
ไม่มีหรอกแย่งทรงแย่งซีนพี่ฟ้าแย่งซีนอะไรพี่ฟ้าซีนเขาใหญ่อยู่แล้วทุกซีน
เพราะว่าพี่ฟ้าอำลาตำแหน่งไปแล้ว ไม่ต้องมองใน part ของการเป็น ลำดับ
ตั้งแต่เขาประกวดเสร็จสิ้นไปแล้ว ให้มองพี่ฟ้าใน part ของตอนนี้เป็น
มันถูกต้องแล้วที่พี่ฟ้าจะต้องเดินลำดับที่เขาเรียกว่าอะไรอะเดินหลังอุ้ม
เพราะบางคนอะไม่เข้าใจเพราะคนไม่เข้าใจก็จะพิมพ์กันเข้าว่าทำไมจะต้องเป็น
เพราะพี่ฟ้าคือรองหนึ่ง อันนี้คือเรื่องของลำดับที่อยากให้เข้าใจ
ไม่ต้องมองว่าโอ๊ยทำไมอำลาไปแล้วยังจะต้องมาเดินซีนที่ใหญ่กว่า
ก็ควรจะจัดลำดับในเรื่องของตำแหน่งให้ถูกต้อง อันนี้คือเรื่องของลำดับนะ
Airtime ที่จะได้โซโล่เดินคนเดียวอะทุกคนได้ airtime เท่ากัน
สังเกตนะคะ ทุกคนต้องเข้าใจตามบริบทงานด้วยนะ
ทุกคนจะได้โซโล่เดิน on stage คนเดียวอะ airtime เท่ากัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าไม่ว่าใครจะมาก็แล้วแต่ แต่ทีเนี้ย
ความเด่นหรือว่าความอะไรก็แล้วแต่มีมหรือว่าซีน
ขึ้นอยู่กับใครกับมันจะสร้างขึ้นมาเอง ถามว่าทำไมเวลาพี่ฟ้าไปงาน พี ดี
ถึงชอบให้แบบพี่ฟ้าพี่ฟ้าอยู่ตรงนี้พี่ฟ้าอยู่ตรงเนี้ย
พี่ฟ้าทำการบ้านทุกครั้งทำการบ้านทุกครั้งเวลาที่จะไปงานอะไรก็แล้วแต่
ทำไมถึงมีผมขาวทำไมถึงมีผมสั้นทำไมถึงใส่วิก
ทำไมถึงใส่ชุดนี้ทำไมถึงนู่นนี่นั่นเพราะพี่ฟ้าจะทำการบ้านเสมอ
เพราะเรารู้สึกว่าลำดับที่เท่าไหร่ไม่สำคัญเว้ยในการเดิน
มันก็มีบางงานที่พี่ฟ้าไม่ได้เดินลำดับสุดท้าย เพราะว่า
ต้องเรียงลำดับถ้ามีเอ่อเขาเรียกว่า queen ที่
ควีนใหญ่มาควีนเบลมา เราก็เป็นลำดับรอง
แต่จะทำยังไงให้เรารู้สึกว่าคนไม่ลืมเราถ้าเราเดินไปแล้ว
ใน airtime เท่าๆกัน เพราะฉะนั้นพี่ฟ้าก็ต้องทำการบ้านในเรื่องของ
เสื้อผ้าหน้าผม หรือมีมอะไรก็ได้ ให้คนแบบว่า
ไม่ลืมเราอะเราเดินไปแล้วอะแต่คนยังจำเราได้ เพราะฉะนั้น
สิ่งที่พี่ฟ้าจะบอกคือ อย่าน้อยใจหรือว่า
พี่พลอยบอกแฟนคลับเลยนะ บอกแฟนคลับหรือบอกใครก็แล้วแต่
ที่คุณดูแค่แค่หน้างานในคลิปแล้วคุณก็ไปว่า พี ดี
ไปว่านู่นนี่นั่นมันคือความต้องการของคนที่จ้าง
เขาเสียเงิน มันเป็นความต้องการของลูกค้า
เราก็ไปว่าเขาไม่ได้ เพราะว่าคนที่เสียเงินจ้างเขาต้องการ
อยากให้มันเป็นภาพแบบไหนเราก็ต้องเคารพเขา
แล้วก็ในเรื่องของการ on stage
อย่าน้อยใจถ้าหากว่าเรานู่นนี่นั่นอะพี่ฟ้ารู้สึกว่า
ทุกอย่างมันสร้างได้ด้วยได้ด้วยตัวเราด้วย ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยอะ
จริงๆนะ เพราะฉะนั้น

บางคนบอกว่าทำไมถึง ถึงยังให้ซีนอยู่นู่นนี่นั่น
พี่ฟ้ายังไม่เข้าใจเลยอะให้ซีนตรงไหนแค่เดินตามลำดับ

แล้วทำไมคนไทยถึงยังมานั่งเปรียบเทียบกันเองกับควีนในบ้าน
ทำไมไม่เอาไปเปรียบเทียบกับควีนนอกบ้าน
นางงามนางงามไทยอะจะไปแข่งต่างประเทศไปแข่งระดับโลก
ยังมานั่งเปรียบเทียบกับควีนในบ้านเพื่ออะไร